แต่ว่าที่นั่นเขาบอกว่า

ททดสอบทั้งรถและทั้งคนครับ

ต้องทรงตัวอยู่บนรถจักรยานยนต์ไม่ให้ล้มไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ดาวอังคารมีเงาะขายแล้ว

ระบุข้อความบอกว่าขี่มอไซค์สู้ถนนแต่ถนนสู้กลับ
เป็นภาพขณะรถจักรยานยนต์สองคันนี้นะครับ
ขี่คู่กันมาบนถนนในจังหวัดจันทบุรี
หน้าร้านขายผลไม้นะครับ
ที่มีแต่หลุมแล้วก็มีน้ำขังเพราะฝนมันตกลงมาครับ

ซึ่งเป็นถนนสายหลักเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
คือทำทางเป็นช่วงช่วงตั้งแต่ท่าจุ้ยนะครับ
ไปจนถึงอบจจันทบุรี
โดยผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่แหละ
แล้วเคยใช้ถนนเส้นนี้เล่าบอกว่า
ชาวบ้านเดือดร้อนมากเดินทางลำบากรถติดหนัก
แล้วก็ตั้งคำถามทำไมต้องทำถนนในช่วงฤดูฝน
บางส่วนก็บอกว่าหรือจะเป็นสนามสอบใบขับขี่แบบใหม่กันแน่
บางคนบอกว่าเคยขับเส้นทางนี้กว่าจะหลุดออกมาได้
ไส้แทบทะลักออกมาแทนนะครับ
บ้างก็บอกว่าแบบนี้เนี่ย
ถ้าผ่านทุกวันพังทั้งคนพังทั้งรถ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขด้วยนะครับ